คนกดไลค์กดฟอลโลกันเยอะมากขึ้นเลยเนี่ย
สำหรับคลิปของหุ่นสบึมของคุณแม่ลูกหนึ่ง

คนนี้ชื่ออะไรวะพี่จิน

น้องใหญ่
ไหวไหมวะหนักปะ ปวดหลังไหม เหรอ นี่รอบอกเท่าไหร่ หนักหนักปวด อืม ตอนนี้เหรอสามสามหกค่ะ สามหก เอวยี่สิบสี่สะโพกสาม สามหกหรือสามแปดเอา สามหกอะ

หกเลยอะ

เฮ้ยขอน้ำคาเดเชียน

คลิปวิดีโอที่เพื่อนสาวสุซีคุณเมพิชชนาธิ์เขาโพสต์
ให้ฟอลลอเวอร์กว่าสองล้านสามแสนคนเห็นนี้
เรียกได้เลยว่าทำเอาตาโตกันเป็นแถบค่ะ
กับไซส์มหมาของคุณแม่คนสวยกระแตสุภักษร

ของเขาแท้คุณแม่ให้มานะฮะ

ว่าตอนนี้หน้าอกหน้าใจช่วงให้นมลูกตอนนี้มันแบบ

ถึงขนาดที่คุณสามีมาข้าง

สามีคุณหนิงปณิตานั่งทานข้าวอยู่ด้วย
ก็ออกปากแซวเลยค่ะว่านี่แหละคิมคาเดเชียนเมืองไทย
แล้วก็คลิปนี้ค่ะฮอตสุดเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าสาวเมย์เขาโพสต์ไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ

คุณแม่มาแน่นมากจริงค่ะคุณแม่ค่ะ
ดิฉันไม่คล่องใจเรื่องหน้าอกดิฉันคล่องใจเรื่องหุ่น

รักษาสุขภาพได้ดีมากเลยนะคะ